ไปติดตามบรรยากาศตอนนี้กันเลยนะคะ

หลังจากนั้นนะคะก็มีการร้องเพลงนะคะ

คุณผู้ชมคะในช่วงของพี่เอสุภาชัยเนี่ยค่ะ
คือได้พูดแบบด้วยน้ำเสียงสะเอื้อนนะคะ
แล้วก็พูดถึงความรักความผูกพันที่มีกับแตงโมนิดาค่ะ

จริงแล้วคือทุกวันเกิดพี่เอจะมีโอกาสเจอกันทุกปี
เปรียบโมเหมือนหนังสือเล่มหนึ่งที่เปิดทีไร
เหมือนเราได้ไต่เรียนรู้ชีวิตในหลายมุม
น้องโมเป็นคนตลกสดใสและชอบแซวพี่เอตลอด
คิดถึงมากอยากบอกหลายอย่างว่าพี่ยังจำได้ทุกอย่าง

พี่อยากกอดน้องอีกสักครั้งถึงจุดนี้นะคะ
พี่เอก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่ใหญ่จริงนะคะ
หลังจากนั้นนะคะพี่ปูอัญชาลีก็ขึ้นร้องเพลง
แล้วก็บรรยากาศสดตอนนี้นะคะ
ก็เป็นอาจารย์ทงชัยค่ะขึ้นกล่าวบนเวทีนะคะ
เดี๋ยวแจ๊กรีนจะให้ดูภาพบรรยากาศสดในฮอลตอนนี้เลยค่ะ
เขาบอกว่าถ้าเราอยากรู้ชีวิตให้ดีขึ้น
เราควรจะไปสี่สถานที่ต่อไปนี้
ถ้าเราอยากไปในที่สี่ที่
ในสี่ที่นี้เราจะรู้จักชีวิตของเราดีขึ้น

การไปโรงพยาบาลทำให้เราได้พบสัจธรรมข้อหนึ่งก็คือว่า
ไม่มีอะไรภาษาชาวบ้าน
ไม่มีอะไรโชคดีไปกว่าการ

พยาบาล ก็มีตัวอย่างเลยคนที่เป็นเศรษฐี แต่ทุกวันนี้กินอะไรไม่ได้ หมอห้ามกินหมดเลย หลายคนเป็นคนรวย

ก็มีศิลปินดาราเนี่ยเริ่มทยอยมาไว้
อะไรคุณแตงโมนิดามากมายจริงนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์สตาร์คุณอ้ำพัชราภา

คุณเชียร์ที่คำพรทุกคนต่างมาด้วยใจนะคะ

พี่เอเนี่ยให้สัมภาษณ์กับพี่นักข่าวนะคะ

มีอยู่ในช่วงหนึ่งพี่เอเก็บกั้นความรู้สึกเสียใจไม่ไหวจริงค่ะ
แล้วพี่เอบอกว่าตั้งใจจะทำงานสามวันนี้

ทางด้านเพื่อนสนิทอีกคนนะคะคุณเชียร์ที่คำพร

มาเพื่อส่งพี่สาวแตงโมขึ้นสู่สวรรค์ค่ะ
ซึ่งในช่วงหนึ่งคุณเชียร์ได้เจอแม่ของคุณแตงโม
แล้วก็ได้สวมกอดกันด้วยค่ะ
ส่วนเรื่องคดีความนะคะคุณเจให้สัมภาษณ์กับเราว่า
ก็ต้องรอดูกันต่อไปให้เป็นเรื่องของทางกฎหมาย
แต่ส่วนตัวแล้วก็จะสู้เต็มที่เพื่อพี่สาวคนนี้ค่ะ
อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างจบที่จบที่กระบวนการยุติธรรมนั่นแหละ
เพราะว่าตอนนี้คือระหว่างทางมันก็มักจะเห็นแบบมีอะไรที่
ดูมีให้เรามีคำถามเกิดขึ้นตลอดนะคะ
แต่ว่าก็รอได้แต่สรุปอะค่ะว่า

เพราะว่า สิ่งนี้คงเป็นสิ่งเดียวที่
เราอยากให้พี่เราไม่มีกังวลอะไรอีก

ไม่ใช่แค่กับพี่เรากับพวกเราทุกคนนะคะ
เพราะว่าเชียร์ว่านี่คือเป็นการสะท้อนถึงกระบวนการยุติธรรมของไทยเลย
ส่วนท่านอื่นนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณกระติก
ผู้จัดการคุณแตงโมก็มาในช่วงบ่ายนะคะ
แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ร้องไห้แล้วก็กลับบ้านไปค่ะ
แล้วก็ล่าสุดนะคะช่วงค่ำก็มีคุณโรเบิร์ตและคุณปอมานะคะ

สำหรับใครนะคะที่ติดตามข่าวของคุณแตงโมอยู่นะคะ
แล้วก็ไม่สามารถที่จะมาร่วมพิธีอะไรได้ที่คริสตจักรเสรีภาพแห่งนี้นะคะ
ก็สามารถที่จะอาลัยคุณแตงโมนิดาได้ผ่านออนไลน์นะคะ
ผ่านช่อง ยูทูบ ของทางคริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพแห่งนี้เนี่ยแหละค่ะ
แจ๊กกะรีนรายงานชูกฤษถ่ายภาพ

คือพิธีต่างเนี่ยถ้าเริ่มกันอย่างเป็นทางการ
ก็ตั้งแต่สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา

ท่านผู้ชมครับแน่นอนว่าวันนี้สิ่งหนึ่งที่คนเฝ้าจับตากันอยู่ก็คือ

มีกระติกผู้จัดการส่วนตัวและเพื่อนสนิทคุณตังโม

ปเจ้าของเรือมีโรเบิร์ตมีจ๊อปที่ปอเขาชวนมาด้วย ค่ะ

และวันนี้ครับ บ่ายโมงยี่สิบ สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที ก่อนที่พิธีต่างๆจะเริ่มขึ้น

มาคนแรกนะคะหมายถึงคนบนเรือนะเป็นคนแรกที่มาถึงที่งาน
หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยมีแถลงอยู่ครั้งหนึ่งไปออกรายการอยู่ครั้งหนึ่ง

ที่เหลือไม่ได้พูดเลย ไม่ได้ออกมาให้อะไรเพิ่มเติม
จากเห็นวันที่ไปให้ข้อมูลให้ปากคำกับตำรวจ

วันนี้ สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีกระติกนางสาวอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์
ผู้จัดการส่วนตัวคุณแตงโมซึ่งอยู่บนเรือด้วย

แล้วตามที่เคยเล่าให้ฟังเธอบอกเอ้าทำไมที่ร้านอาหารไม่เข้า

แตงโมก็เลยเดินจากหัวเรือไปปัสสาวะท้ายเรือ

ก่อนจะเกิดเหตุนี่ฮะ วันนี้นำช่อดอกไม้ มาร่วมแสดงความอาลัยกับคุณแตงโมนะครับ
ดอกไม้ ไฮโดรเยียสีฟ้าชมพูม่วง
แล้วก็ไปที่ห้องชั้นสามนะฮะ

ขึ้นมาที่ห้องพิธีชั้นสาม ไปยืนร้องไห้ อยู่ที่หน้ารูปของคุณแตงโมที่หน้าเวที
นี่ฮะผู้สื่อข่าวของเราช่างภาพของเราอยู่ด้านบนตรงนี้

อืม เนี่ยจังหวะที่เธอวางช่อดอกไม้ที่หน้ารูปคุณแตงโม

แล้วฟุบหน้า มีฝ่ามือสองข้างเนี่ยมาปิดหน้าไว้ คือ ร้องไห้อยู่นะฮะ

ร้องไห้ขณะที่ใครหลายคนที่อยู่ในห้องพิธีบอกได้ยินเสียงร้องไห้เลย

แล้วเพื่อนที่เดินทางมาด้วยเนี่ยก็ไปปลอบใจ เห็นค่อนข้างไกลหน่อยแต่

คุณกระติกใช้เวลาอยู่ที่ สถานที่พิธีไว้อะไรคุณแตงโมเนี่ยประมาณสิบห้านาทีนะฮะ

มาถึงสิบสามนาฬิกายี่สิบนาที
อยู่ที่นี่สิบห้านาทีก็เดินทางกลับออกไป
ตอนที่เดินทางกลับแน่นอนแล้วครับ สื่อมวลชนก็อยากจะสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นเพิ่มเติม

ครับครับ ติดตอนเย็นมาไหม

นะครับ

จ๊อปแซนมาไหมเดี๋ยวท่านรอดูก็แล้วกัน

คุณกระติกที่มาแสดงความอาลัย

นำช่อดอกไม้ช่อใหญ่มานะครับ

ที่ช่อดอกไม้มีการ์ดนะฮะ ค่ะ

เราไป

แต่ว่าการ์ดของจริงนี่มีนะครับท่านผู้ชมครับ

เดี๋ยวถ้ามีภาพการ์ดของจริงเนี่ยเอาให้ดูหน่อย
อันนี้เป็นภาพที่เราแกะลายมือมาให้แล้ว

ขอบคุณพระเจ้าที่นำพาเรามาพบกัน

ผ่านอะไรกันมาเยอะมาก
กูดีใจนะที่กูอยู่ในทุกช่วงชีวิตของมึง
แล้วมึงก็ได้อยู่ในทุกช่วงชีวิตของกูเช่น

แบ่งปันน้ำตารอยยิ้มและเสียงหัวเราะ

สิ่งเหล่านี้มันมีค่ามาก
วันนี้มึงไปอยู่กับพระเจ้าแล้ว

หลายคนก็ เห็นการมาแสดงความอาลัยของคุณกติก
ต่อคุณตังโม เห็นการ์ดเห็นข้อความต่างแล้ว โลกทวิตเตอร์

อยู่เยอะเหมือนกัน ครับ ใช่ค่ะ มันก็ห้ามความคิดเห็นกัน
ไม่ได้นะคะครับคุณกระติกมาที่

คุณพนิดาศิรยุทธโยธินค่ะ โอ้แสดงว่าไม่ทันเจอกันนะสิ

นี่ค่ะคุณแม่มาก็มาในชุดเสื้อสีขาว
กระโปรงสีขาวสวมหน้ากากอนามัยสีชมพูนะคะ
แน่นอนกองทัพสื่อมวลชนก็ต้องกรูเข้าไปหาคุณแม่ก่อนนะคะ
จากนั้นคุณแม่ก็ขึ้นไปชั้นสามไปดูห้องโถงที่เป็นสถานที่จัดงาน
แล้วก็เดินกลับเข้าไปที่ห้องรับรองของทางคริสตจักร
มีการได้คุยกับคุณฮิปโปคุณพุดเดิ้ลแล้วก็คุณโมอามีนานะคะ

แล้วคุณแม่ก็นั่งอ่านบทที่ทางทีมงานของคริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพเตรียมไว้ให้
หลายคนก็วิเคราะห์ว่าสีหน้าคุณแม่วันนี้เนี่ยดูสดชื่นกว่าวันที่ผ่านมา
อย่างน้อยที่สุดก็ดูสดชื่นกว่าวันที่คุณแม่
เครียดจนบอกว่าความดันขึ้นอยากจะกระโดดบันไดสถานีตำรวจอะ

วันนี้สีหน้าคุณแม่ดูดีขึ้น
โมงค่ะบ่ายสามยี่สิบนาทีคุณดายศเดชจบพี่ชายคุณตังโมค่ะ

แล้วก็เดินเข้าห้องรับรองไปนะคะ
คุณดายศเนี่ยพี่ชายคุณแตงโมได้พูดกับสื่อมวลชนนิดหน่อย
บอกว่าวันนี้มาแสดงความอาลัยให้กับน้องโม
ไม่อยากพูดถึงเรื่องคดีความ
จากนั้นก็เข้าห้องรับรองไปหาคุณแม่นะคะ
คุณแม่ก็เข้ามาสวมกอดแล้วก็หอมแก้มด้วยค่ะ

พี่ต่อยนะครับพี่ต่อยนี่พี่ชายคุณตังโม
ใช่ค่ะนี่ก็เข้าไปกอดแล้วก็หอมแก้มกันนะคะ
พี่ชายต่างบีดา แต่ก็คุณแม่ก็ไม่ทันได้เจอคุณกติก ใช่ค่ะ
เพราะว่าสวนกันไปพลาดกันไป ใช่ค่ะ

สพเมืองนนท์ที่เขาไปกราบ ขอ เอาพวงมาลัยไปกราบขอโทษ
ขออภัยขอเข้ามาอะไรกันแต่ว่าคุณแม่บอก

จนกว่าคดีเนี่ยจะถึงที่สิ้นสุด ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นศาสนาจารย์ธงชัยประดับชนานุรัตน์ศิษยาภิบาลคริสตจักรแห่งความสุข
ก็มาคุยกับคุณแม่แล้วก็คุยกับพี่ชายด้วยนะคะ
ก่อนที่จะเริ่มพิธีการ
กระติกนี่เขียนการ์ดเอาไว้ที่ช่อดอกไม้ที่นำมาแสดงความอาลัยคุณแตงโม
ลงท้ายบอกว่าเสียใจที่ดูแลแตงโมไม่ดีพอ
ค่ะนะฮะขณะเดียวกันคนอื่นอื่นบนเรือเนี่ย
จะมาไหมท่านผู้ชมครับสิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
เดี๋ยวดูภาพนี้เลยนี่ฮะ
นายภัยบูลตรีกาญจนานันต์หรือว่าโรเบิร์ต ค่ะ
โรเบิร์ตนี่ สูตร อันนี้ปอนะคะนี่ปอนะฮะ
นี่ปอ
ปอนะฮะแล้วก็จ๊อป
นี่นี่โรเบิร์ตอยู่นี่ค่ะนี่โรเบิร์ตอยู่ข้างหน้าจอ
แล้วก็เมื่อกี้ อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไล่ภาพใหม่เดี๋ยวไล่ภาพใหม่นะฮะ
คุณจ๊อปเนี่ยจะใส่สูตรสีดำ ค่ะ
คุณโรเบิร์ตจะใส่สูตรสีขาว สีครีมสีครีม
คุณปอนี่นี่คุณปอก็สูตรสีขาวครีมครีม ใช่ค่ะนี่ค่ะเนี่ยคุณโรเบิร์ต
ถือดอกไม้มาด้วยเห็นไหมคะ ที่มือมีดอกไม้นี่คุณโรเบิร์ต อ่า
ส่วนข้างหลังเนี่ยที่ใส่สูตรสีดำยืนอยู่ข้างหลังคุณโรเบิร์ตคือคุณจ๊อป
ครับอืมสามคนนี้มา ค่ะ
คุณแซนเรายังไม่เห็น ยังค่ะ
อาจจะมาแต่ว่าเราอาจจะไม่เห็นหรือว่าไม่มาอันนี้ก็
อาจจะมาวันอื่นก็ได้เพราะว่าพิธีไว้อะไรมีสามวันใช่
ต้องลงทะเบียนเพื่อลงทะเบียนใช่ค่ะเพื่อจำกัดจำนวนคน
คุณอาจจะมาวันอื่นก็ได้อาจจะสแกนวันแรกไม่ทันหรือเปล่า

แต่เอาเป็นว่าที่สื่อมวลชนเห็นช่วงเย็น
สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
โรเบิร์ตคนขับเรือนะฮะ แล้วก็จ๊อป แล้วก็ปอนะครับ นี่ค่ะ

โรเบิร์ตนี่เป็นเพื่อนที่มาด้วยแล้วก็
ค่ะอ่าอยากจะลองขับเรือขับเรือไม่เป็นอืม
เดี๋ยวลองดูหน่อยนะฮะก่อนที่จะเข้าไปในห้องพิธีนะครับ
ครับพี่ปอครับ เราเห็นบรรยากาศงานวันนี้
รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับพี่ปอครับ จากการที่มาในวันนี้
บรรยากาศโดยรวมเป็นไงบ้างฮะรู้สึกยังไงบ้างฮะ ระวังระวังถึงนะ ไม่พูดอะไรเลยเหรอพี่เรื่องคดีความ
หรือแสดงความไว้อะไรอะไรกับคุณแตงโมหน่อยไหมครับ
หลังจากนั้นเมื่อเข้าไปยังห้องพิธีซึ่งอยู่ชั้นสามนะครับ ค่ะ

ปโรเบิร์ตแล้วก็จ๊อป อันนี้เป็นคุณปอก่อนนะคะ
กราบตักคุณแม่ของคุณตังโมแล้วก็สวมกอดกัน แม่บอกว่า
ปกับโรเบิร์ตนี่แม่ให้อภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เพราะแสดงความจริงใจตั้งแต่ต้น แสดงความจริงใจตั้งแต่ต้น
และแสดงความจริงใจสม่ำเสมอโทรมาหาแม่ทุกวัน
ร้องไห้เสียใจทุกวัน ไปทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับ
คุณแตงโมก็เปิดสปีกเกอร์โฟน ให้แม่สวดมนต์กรวดน้ำพร้อมกันไปด้วย
ค่ะ แล้วจะบวชให้ตั้งใจจะบวชให้ถึงขั้นออกการ์ดงานบวชเลยนะ
ค่ะ แต่ทางวัดท่าไม้บอกบวชให้ไม่ได้ก็เลยจะบวชพรามแทนสิบหกมีนาคมนี้
ใช่ค่ะ อ่าแต่คุณจ๊อปนี่แม่ยังไม่ได้พูดถึง ค่ะ
ให้อภัยกี่เปอร์เซ็นต์ค่ะคุณแม่บอกว่า
ปอนี่เขาบอกว่ายังไงเดี๋ยวจะเยียวยาอะไรให้

ที่จะมีชีวิตอยู่ได้ก็ถ้าคาดไปก็ประมาณสาม

อันนี้คุณโรเบิร์ตคุณโรเบิร์ตเอาดอกไม้มาให้คุณแม่นะคะ
คุณโรเบิร์ตคุณจ๊อปนี่ก็จะมีภาพที่เข้าไปไหว้ คุณแม่แล้วก็พี่ชายของคุณแตงโมด้วย

คือในงานเนี่ยเขาจะเป็นทีมเป็นทีมสีนี้ใช่ไหม
สีขาวสีโอโรสสีชมพูประมาณนี้ค่ะ

เดี๋ยวมาว่ากันต่อกันแล้วกันนะฮะ อีก ค่ะ